เมื่อวานนี้เป็นวันแรกครับที่มีการเปิดให้ประชาชนนั้นไปรับบัตรแมงมุมหรือว่าเป็นตัวร่วมนะครับ
ในการใช้โดยสารเรื่องของการคมนาคมขนส่ง
เมื่อวานนี้ก็มีคนทั้งไปรับบัตรไปใช้บัตรตลอดทั้งวัน
ก็เป็นการนำร่องในการโดยสารกับบัตรใบเดียวกับการคมนาคมขนส่งของประเทศไทยนะครับ
ไปดูว่ามีความน่าสนใจอย่างไรบรรยากาศเป็นอย่างไร
ติดตามพร้อมกันกับคุณมาซีรีกรอบแก้วครับ

ใช้เดินทางทั้ง สามสิบสี่ สถานีของรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนคลองบางไผ่ และรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ช่วงหัวลำโพงบางซื่อได้ทันที
ประเภทที่หนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินนะคะสำหรับบุคคลทั่วไปค่ะ ซึ่งค่าโดยสารก็จะเสียตามปกติค่ะ
ส่วนประเภทที่สองนะคะจะสำหรับนักเรียนนักศึกษา ซึ่งค่าโดยสารก็จะลดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ส่วนอย่างสุดท้ายนะคะสำหรับผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ค่าโดยสารจะลดลงนะคะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟมแจกบัตรแมงมุมทั้งหมด สองแสน ใบไปจนถึงวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้า
และการแจกแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม คือบุคคลทั่วไป และผู้สูงอายุกับนักเรียนนักศึกษา
และนำมาใช้งานในวันแรกโดยยังไม่พบปัญหา
แต่หลังจากนี้หากจะมีปัญหาเรื่องของการเชื่อมระบบเกิดขึ้นบ้าง

แต่สิ่งสำคัญที่ประชาชนต้องการคือการลดระยะเวลาการเดินทาง
จุดเร่งด่วนผมเคยมีประสบการณ์ในการใช้บัตรสองใบ
บางครั้งเรารีบเราเร่งด่วนเนี่ยเราใช้บัตรผิดเออเราแตะบัตรผิด
คือสายสีน้ำเงินกับสีม่วงใช่ไหมฮะ
บางครั้งเราเร่งรีบเราเอาจากในกระเป๋าเราอะมันจะจับมันคือมันจะมันจะสลับกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันก็จะทำให้เราแบบคล่องตัวในการเดินทางด้วยอะไรเงี้ยครับ
คตบัตรแมงมุมจะเข้าร่วมกับระบบคมนาคมอื่น
ทั้ง แอร์พอร์ตเรลลิงก์ รถเมล์ เรือ ทางด่วน รถไฟฟ้าสายต่างๆที่กำลังก่อสร้าง
รัฐบาลกำลังศึกษาและจัดทำระบบ คาดว่าจะเปิดใช้งานได้สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
อำนาจธัญธนาถ่ายภาพมาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน